บันเทิงไทยรัฐ รู้สิ่งทุกเรื่องบันเทิง ทราบทุกสิ่ง

บ่ายๆแบบนี้มาเติมความแซ่บกันนะจ๊ะกับ
กับเราสองสาวเช่นเคยพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
งั้นอย่ารอช้ามาเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
ขาสาวคนนี้สวยวันสวยคืนจริงไม่ใช่เชอรี่แต่ว่าเป็นสาวเนยโชติกานะคะ
เตรียมตัวที่จะเป็นวาดที่เจ้าสาวหลายคนเลยจับตาว่าเอ๊ะ
ไปเข้าคอร์สอะไรมาหรือเปล่าถึงได้สวยขนาดนี้

เนี่ยคุณดูดีสวยวันสวยคืนเลยนะคะสำหรับสาวเนยโชติกา
บอกว่าพูดเรื่องเนยแต่งงานดิฉันตกใจคิดว่าเนยที่เป็นประเด็น

ยังไม่ใช่คนนั้นยังไม่ได้แต่งนะ
ใกล้จะถึงวันวิวาแล้วนะคะสำหรับนางร้ายหน้าหวานเนยโชติกา
แต่ว่ากลับทำงานหนักจนไม่มีเวลาเข้าคอเจ้าสาวเป็นจริงเป็นจัง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังติดถ่ายละครอยู่
สำหรับความพร้อมของงานแต่งทุกอย่างก็เกือบจะสมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
แต่ว่ายังเหลือการเดินสายแจกการ์ด
แต่ที่เจ้าตัวยังรู้สึกกังวลใจนั่นก็คือภาพรวมของวันงาน
เพราะว่ากลัวดูแลแขกแบบไม่ทั่วถึงนั่นเองนะคะ

ใกล้แล้วค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็แจกการ์ดต่อ
ชุดยังกำลังจะมาอีกชุดหนึ่งค่ะ มีความตื่นเต้นอยู่
มีทั้งหมดสามชุดค่ะ งานงานฉลองนะคะแล้วก็เป็นชุดไทยสองชุด

ยังไม่ได้ไปนวดตัวขัดตัวแบบจริงจังเลยอะยังแบบ

ปลายสิงหาเลยค่ะเลยถึงจะปิดกล้องละคร
ก็เท่ากับว่ามีเวลาหนึ่งอาทิตย์
ในการเตรียมตัวแล้วก็แต่งงานอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วตรงนั้นตรงนี้จะออกมายังไงอะไรอย่างนี้มากกว่า
พระนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณนะยังสวยขนาดนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสาวเนยกำลังจะเป็นวาดที่ภรรยาไฮโซ
ก็เลยโดนกระแสข่าวมาว่าเธอใช้ชีวิตติดความหรูหรา
มีแต่ของแบรนด์เนมแถมยังอัพเลเวลไปซื้อบ้านอยู่
เดียวกับซุปเปอร์สตาร์สาวอ้ำพัชราภาด้วยนะคะ
ซึ่งสาวเนยก็บอกว่าเคยใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อสิบปีก่อน
ก็ยังคงเหมือนเดิมส่วนเรื่องบ้านเนี่ย
ไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกับสาวอ้ำแต่อย่างใดจ้า
คือเนยไม่ได้ติดตรงแบรนด์นะคะแต่ติดว่าอะไรที่เราใส่แล้วเราพอ
เราเราใส่แล้วเราเหมือนกับว่ามั่นใจก็ได้หมด
ไม่ว่าจะเป็นตลาดประตูน้ำทุกวันนี้ก็ยังทานอาหารข้างทางได้

ว่าทุกคนก็มีบ้างแหละเนาะเราก็ทำงานเราก็อยากจะ
เราก็มีบ้างซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย

มันก็จะดูเต็มแน่นนะคะเวลาไปงาน
ปีที่แล้วยังไงก็คือยังใกล้เคียงนะ
แต่อาจจะการแต่งตัวไปงานหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
ก็ประหยัดนะก็พูดตรงว่าประหยัดค่ะ
เพราะเราไม่ได้แบบรวยมาก่อน
เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะยังไงเราก็ต้องเก็บเงินนะคะ
เนี่ยดูรวยจังอยู่หมู่บ้านเดียวกับพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยแบบเออ

มันก็ไม่แปลกนะคุณเพราะว่าเขาก็ทำงานทำงานหนักด้วย
ถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรเป็นรางวัลให้กับชีวิตตัวเอง

แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามอินสตราแกรมของคุณเนย

ชอบรวมตัวกับกลุ่มเพื่อนทำอาหารกันอาหารใต้

คืออยากไปกินกับเขาใช่ไหมอยากไปร่วมจอยกับเขาด้วย
ฉันพกข้าวสวยไปเองได้ขอไปกินกับข้าวด้วย